คุณผู้ชมพักเรื่องดราม่าดีกว่านะคะ
มาดูเรื่องราวดีที่เพื่อนมีต่อเพื่อนอย่างจริงใจค่ะ
ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือทิศอาตอมสัมพันธภาพค่ะ
ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้ไปสัมภาษณ์เขามาแล้วนะคะ
วันที่แถลงข่าวคือวันนั้นไปที่บ้านเขาเลยนะคะ
แล้วเราก็ทราบว่าเขาเพิ่งศึกมานะคะเพื่อติดตามคดีครั้งนี้เลยค่ะ
ระหว่างที่บวชอยู่นะคะประมาณสองเดือนเต็มค่ะ
ก็มีโยมโออามินาฮิปโปไปเยี่ยมด้วยนะคะ
ซึ่งศึกออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เมษายนค่ะ
โดยระหว่างที่จำวัดปฏิบัติธรรมนะคะ
ก็ทำวัดเช้าวัดเย็นนะคะก็จะสวดแผ่เมตตาให้แตงโมทุกวันเลยค่ะ

แต่ปรากฏว่าเพื่อนน่าจะไปสบายแล้ว

ทิศอาตอมบอกว่าจะติดต่อคุณแม่นะคะ
แล้วก็ขอเข้าช่วยจัดงานศพให้แตงโมอย่างที่ได้ตั้งใจเอาไว้ค่ะ
บอกว่าจะส่งเพื่อนไปสู่สวงสวรรค์อย่างสวยงามที่สุดค่ะ

ก็ตอนนี้กำลังจะเข้าผ่าตัดนิ้วที่เคยขาดไปที่ประสบปฏิเหตุเนี่ยค่ะ

แล้วก็จะกลับเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงแล้วนะคะ
เอาไปฟังเสียงทิศอาตอมกันหน่อยค่ะ
ตอนที่บวชแรกเราก็ภาวนา
ขอให้เพื่อนมาส่งสัญญาณอะไรบ้างเถิด
แต่ก็ไม่เห็นครับแต่ก็ไม่เห็นเลย

ทุกครั้งที่เราทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะครับ
ทำวัดเช้าก็ตีสี่ครึ่ง ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ย
ตอนที่เริ่มเริ่มหลับตาเนี่ย
สวดมนต์เสร็จเนี่ยเราจะแผ่บุญให้เพื่อนทุกครั้งนะครับ
ตั้งใจที่จะแผ่ให้เพื่อนในทุกครั้งเลย
อยากจะบอกว่าอยากให้ เพื่อนแตงโม
อยู่ในสถานที่ที่ดี
แต่ผมเชื่อว่าเขาได้อยู่ในสถานที่ที่ดีอยู่แล้ว ค่ะ

แต่ว่าด้วยความที่เขาแบบชอบปฏิบัติธรรมมาก

ใช่คือสงบลงเยอะเลยนะคะ
ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ